คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานเรานำเสนอเหตุการณ์โจรกระจอกหนี
เพราะอะไรถามว่าเป็นโจรกระจอกเพราะว่าไปก่อเหตุลักษัพ
แต่ปรากฏว่าคือหนึ่งทรัพย์ก็ไม่ได้ขโมยไป
แล้วตัวเองก็บาดเจ็บด้วยนะคะเป็นเหตุการณ์ผู้ชายสองคนค่ะ
พยายามที่จะเข้าไปขโมยของในร้านขายแว่นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
คือจังหวะที่ผลักประตูซึ่งเป็นประตูกระจกเนี่ยผลักเข้าไปอย่างแรงเลยนะฮะ
ปรากฏว่ากระจกมันแตกพอแตกเสร็จปุ๊บบาดข้อมือ
เลือดเนี่ยไหลนองเลยนะคะไหลโชคเลยค่ะเนี่ยคุณผู้ชม
สองคนนี้แหละพอเลือดไหลแบบนี้แหมก็ต้องรักชีวิตตัวเองก่อนนะ
ก่อนที่จะลักขโมยของของคนอื่นเนี่ยต้องรักชีวิตของตัวเองก่อน
หลังจากนั้นก็ไม่เอาแล้วไม่ขโมยแล้วไปดีกว่ากลับเลยค่ะ
ไปหาทางรักษาไปหาวิธีรักษาล่าสุดนะมีความคืบหน้าค่ะ
เพราะว่าตำรวจตามจับกลุ่มได้แล้วหนึ่งคนจากทั้งหมดสองคนด้วยกันนะคะ
เป็นตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนค่ะของอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาก็ลงพื้นที่
แกะรอยไล่ลากคนร้ายนะคะโดยได้เบาะแสเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ร้านที่เกิดเหตุก็คือร้านแว่นตาจุติตั้งอยู่ริมถนนจุติอนุสร
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะตำรวจสามารถไปตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
หนึ่งในสองคนได้แล้วถามว่าคนร้ายคือใคร
คนร้ายคือนายนรงศักดิ์ทองพันธ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ค่ะ จับหน้า
จับได้ที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อในชุมชนนภาสว่างเขตอำเภอหาดใหญ่
สภาพคือลักษณะตอนจับได้เนี่ยคุณผู้ชมคล้ายกับคนเมานะ
ข้อมือสีขาวนั่นคืออะไรคะ ทำแผลค่ะ ไปทำแผลไง

ใช่กระจกบาดนะคะ นายนรงศักดิ์เนี่ยสารภาพบอกว่าได้ร่วมกับเพื่อนอีกคน
ชื่อนายบรรจงบุญชูตอนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีเข้าไปกะว่าจะขโมยแว่นตาภายในร้านดังกล่าว
อ้างบอกว่าจะนำแว่นตาเนี่ย ไปให้พ่อ พ่อเนี่ยมีสายตาสั้น สวมใส่
แต่หลังจากที่ถูกกระจกบาดก็เลยต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีนะคะ
ซึ่งตัวเขาเองนายนรงศักดิ์บอกว่าได้ไปขอให้พลเมืองดี
ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่อ้างบอกว่าทะเลาะกับคู่อริ
เรื่องของการแย่งกันจีบสาวแต่ไม่ประสงค์จะเอาเรื่องคู่กรณี
แล้วก็ใช้ชื่อปลอมแจ้งกับทางโรงพยาบาลเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่
โกหกไปเรื่อยเลย เออโดยแพทย์เนี่ยสั่งให้นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลหนึ่งคืน
แล้วก็ตัวเองก็หลบหนีออกไปจากโรงพยาบาลนะ
ก่อนจะไปขอเสื้อผ้าจากชาวบ้านมาเปลี่ยนเปลี่ยนใส่แทนกระทั่งถูกตำรวจ
ตามจับกลุ่มตัวได้ชื่นชมตำรวจนะคะผู้ต้องหายังยอมรับสารภาพด้วยนะคะ
ว่าเคยร่วมกับพวกตระเวนก่อเหตุลักษัพในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่หลายคดี
ทั้งก่อเหตุขโมยเงินสดทรัพย์สินมีค่าลักรถจักรยานยนต์อีกสองคัน
แล้วยังก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ในร้านทองมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน
โดยเขาเองเนี่ยไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งก็จะอาศัยนอนตามหน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ตามอู่รถต่างแล้วก็ยังสารภาพด้วยนะคะว่าตัวเองติดกัญชาด้วย
เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาคือร่วมกันพยายามลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
แล้วตำรวจบอกว่าส่วนอีกคนเนี่ยก็จะไม่ปล่อยให้ลอยนวลนะคะ

คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นคือสักประมาณตี๓ของวันที่๒๘
วันนี้ ยี่สิบเก้า ตำรวจทำงานไวนะ

มาแล้วได้หนึ่งคนเชื่อว่าไม่นานอีกคนนึงก็น่าจะไม่รอดนะคะ
ดูชีวิตวุ่นวายนะทำดีสิคะชีวิตจะได้ไม่วุ่นวาย